ขอต่อที่นักแสดงสาวคนนี้ละกันค่ะ

พักนี้แฟนบอกโอ้คิดถึงจังเลย
ทำไมไม่ค่อยเล่นละครให้ได้ดูเลยนะคะ

ก็เลยขอถามหน่อยละกันนะคะพี่เชอรี่
ทำไมทำไมยังไม่ยอมใจอ่อนเล่นละครสักทีนะคะ

แม้ว่าจะเบรกงานละครมานานสองปีแล้วก็ตามนะ
กับออกตัวด้วยนะคะว่ายังคงคิดถึงงานละคร
ไม่แพ้กับแฟนละครที่ถามถ่ายมาโดยตลอดเลยค่ะ

ว่าอาจจะได้เห็นฝีมือการแสดงอีกครั้ง

เศษร่วมกับทางวิกพระรามสี่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องรอทางผู้ใหญ่สรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ

ก็ยังค่ะยังไม่ได้มีรับเรื่องไหน
แต่ก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่องสามไว้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวก็คงอาจจะต้องรอคุยกันค่ะ
สัญญาหมดมาตั้งแต่ก่อนที่จะ
หมดมาตั้งแต่สองปีก่อนที่จะถ่ายเรื่องกระทิงแล้วค่ะ

เพราะว่าเวลาที่เราต่อแล้วเราก็เกรงใจ
ในการที่จะปฏิเสธละครแต่ละเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ถ้าเล่นก็จะเล่นกับช่องสามนี่แหละค่ะ

ไม่หมดไฟในการเล่นละครนะคะ
ถ้ามันมีบทที่สนุกเราอยากเล่นก็เล่นได้ค่ะ
คิดถึงคนแถวนี้นะคะ

คิดถึงบรรยากาศในการถ่ายละครอะไรอย่างนี้
ก็เป็นบรรยากาศที่เราเหมือนเติบโตมาตั้งแต่เด็ก
มันก็มีความสุขในอีกแบบนึงก็คิดถึงค่ะ

บอกตรงเชอรี่เป็นนางเอกหนึ่งในดวงใจ
ดิฉันมากเลยนะคนหนึ่งสวยด้วยนะคะ
และที่สำคัญกับช่วงนี้ถ้าเราไม่เห็นงานละครไม่เป็นไรนะ
เธอก็จะมักจะร่วมงานดีเช่นกิจกรรมผ้าไทยนะคะ

เพื่อป่าด้วยอุดมสมบูรณ์แบบนี้แล้วกันนะคะ
บอกว่าเธอเป็นนักแสดงที่นอกจากจะสวยแล้ว
ยังใจบุญอีกด้วยนะคะสำหรับคุณเชอรี่
แต่ว่าเธอยืนยันว่าไม่ได้หายไปไหนอย่างแน่นอน

คือตัวเธอเองเนี่ยรับงานน้อยอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ยิ่งสแกนหนักเข้าไปอีกว่า บทบาทไหนที่มันท้าทายที่มันเหมาะสมในการที่ จะเลือกเล่นนะคะรับรองว่า ถ้าเธอเล่นเรื่องไหนเนี่ยต้องเป็นผลงานคุณภาพของเธออย่างแน่นอนเดี๋ยว ต้องรอดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะอืม จ้ะ ค่ะ อืมจ้ะ